มีเหตุสลดนะคะเกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสุรินทร์
แล้วก็เกิดขึ้นแบบกลางวันเลยนะช่วงเที่ยง
วันแรกของการเปิดเทอมเลย ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
เด็กผู้หญิงเรียนอยู่ชั้นปสองค่ะ
ถูกเด็กผู้ชายที่เป็นรุ่นพี่อยู่ป๓
ล่วงละเมิดทางเพศในห้องน้ำของโรงเรียน
เด็กผู้หญิงปสองคือแปดขวบเองคุณภาคภูมิ
คือตอนแรกทางผู้ปกครองของน้องบอกว่า
ก็สังเกตอาการน้องว่าน้องมีอาการซึม
ไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจะอาการผิดปกติ
แต่ถามเท่าไหร่ก็ไม่บอกน้องไม่ยอมพูดอะไรเลย
สุดท้ายน้องไปเข้าห้องน้ำปรากฏว่ามีเลือดออกมาจากอวัยวะเพศค่ะ

ตรวจครั้งแรกเนี่ยทางโรงพยาบาลบอกว่ามีร่องรอยของการถูกล่วงละเมิดทางเพศ
พอไปตรวจครั้งที่สองบอกว่าเป็นร่องรอยการฟกช้ำที่ปากช่องคลอดเนี่ย
จนสุดท้ายก็ต้องให้สหวิชาชีพให้จิตแพทย์มาคุยกับน้องผู้เสียหาย
น้องเขาเลยยอมบอกตอนแรกไม่ยอมพูดอะไรเลย
สุดท้ายบอกว่าเนี่ยรุ่นพี่ปสามข่มขืนในห้องน้ำของโรงเรียนเนี่ยค่ะ
ทางคุณพ่อของน้องผู้เสียหายนะคะก็เปิดใจกับนักข่าวของเรา
คุณระวีการแก้ววิจิตรนะคะที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความคืบหน้าของเหตุการณ์นี้
คุณพ่อของน้องผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงกลางวันเลยคุณผู้ชม
วันแรกของการเปิดเทอมด้วย ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมา
คุณพ่อบอกว่าตั้งแต่รู้ผลตรวจร่างกายของลูกสาวจากโรงพยาบาล
ว่ามีร่องรอยการถูกกระทำชำราวจริงเนี่ยนะ
จนถึงวันนี้ตัวพ่อตัวครอบครัวเครียดมาก
แล้วก็เห็นลูกสาวมีอาการซึมเศร้าอย่างเห็นได้ชัด
ทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับลูกสาวของตัวเองนะคะ
ครับก็ยังเสียใจอยู่ครับ เพราะตอนนี้ยังทำใจไม่ได้ครับทราบข่าวก็คือจากคุณหมอนะครับโทรไปบอก ผม
ก็เชื่อครับ ครับใช่ครับ เพราะว่าเป็นคำยืนยันจากคุณหมอ เจอลูกครั้งแรกเลยคือก็สัมผัสได้เลยไหมคะว่าน้องเปลี่ยนไป อืม ครับ ก็คือเขาไม่กล้าสู้หน้าพ่อไม่ ก็คือเขาไม่เหมือนเดิม

เขาก็ไปแจ้งความเอาไว้ที่สพแนงมุดนะคะ
คือวันนี้หลังจากทางตำรวจและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ

เขาก็พาลูกสาวของคุณพ่อที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยค่ะ

แต่ว่าน้องยังมีอาการหวาดกลัวอยู่นะคะ
ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ได้ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
เมื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดครั้งที่สองที่โรงพยาบาลสุรินทร์
คุณพ่อของน้องผู้หญิงผู้เสียหายบอกว่า
คุณหมอบอกว่ามีร่องรอยฟกช้ำที่บริเวณปากช่องคลอด
แต่ยังไม่สามารถชี้ชัดได้ว่าเป็นการถูกกระทำชำราวหรือเปล่า
แต่ว่าก่อนหน้านี้ผลการตรวจครั้งแรกที่โรงพยาบาลกาบเชิง
ทางโรงพยาบาลยืนยันว่าน้องผู้หญิงผู้เสียหายถูกกระทำชำราวจริง
คุณหมอก็เลยบอกแบบนี้นะคะว่าอาจจะเป็นไปได้
ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับน้องเนี่ยผ่านมาสามวันแล้ว ก็เลย ครับ
ทำให้ร่องรอยต่างไม่ชัดเจนเท่ากับช่วงแรกที่เกิดเหตุ
คุณพ่อก็เลยบอกว่าตอนนี้ผู้ก่อเหตุเขายังปฏิเสธอยู่นะคะแต่
พ่อกับญาติยืนยันว่าลูกสาวของพ่อเนี่ยถูกรุ่นพี่ป๓

เพราะพบว่าลูกสาวเข้าห้องน้ำปัสสาวะแล้วมีเลือดออกค่ะ
แล้วน้องก็นั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำนะคะ

อยากรู้อยากไม่ไม่ให้อยากมีบทเรียนแบบนี้เกิดขึ้นอีกกับเด็กๆ

คุณอาของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็เป็นคนเลี้ยงดูน้องมาตั้งแต่เล็กนะคะ

ก็เลยเล่าให้ฟังว่าตอนนี้กังวลเรื่องเดียวเลยคุณผู้ชม
กลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
คุณอาคนนี้นะคะที่เป็นคุณอาของน้องผู้เสียหาย
เขาเลยเล่าให้ฟังว่าคือหลานเนี่ยร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ

เพราะก่อนหน้านี้หลานสาวบอกแค่ว่า
ไปเดินชนโต๊ะที่โรงเรียนมา

เพราะหลานสาวมีอาการแปลกมากค่ะ
เก็บตัวเงียบไม่พูดไม่จากับใครเนี่ยค่ะ
ส่วนคุณย่าของน้องผู้หญิงผู้เสียหาย
ก็บอกว่าสลดหดหูใจมาก

คือก็ดูแลฟูมฟักหลานมาตั้งแต่เล็กนะคะ
ฟังเสียงทั้งคุณย่าและคุณอานะคะ

แล้วทีนี้ย่าเขาก็สงสัยนึกว่าหลานไม่สบาย
หรือว่าให้ไปถามก็เลยว่ารอตอนเย็นก่อน
แล้วพอดีน้องเขาไปเข้าห้องน้ำเขาไปฉี่ค่ะ

ใช่แบบร้องกรี๊ดเลยอะตอนเขาฉี่ออก
ก็เลยมาให้ให้อาเนี่ยไปดู
ไปถามหลานดูเพราะว่าจะสนิทกับหลานมากที่สุดนะคะ

มันจะไม่ใช่แบบชนโต๊ะชนอะไร

รุ่นพี่ทำ
ผลักเข้าไปในห้องน้ำเขาบอกงี้

เพราะว่าเด็ก ถ้ามันไม่โดน แบบโดนกระทำชำเราจริงๆอะมันจะไม่มีบาดแผลหรือเลือดอะไรประประมาณนี้
กังวลเรื่องจะไม่รับความเป็นธรรมมากกว่านะคะ
คือแบบเขาถามให้เด็กแบบสับสนอะไรอย่างนี้
เมื่อวานนี้พวกอาจารย์ก็ไปที่โรงพยาบาล แล้วก็พยายามไปถามน้องว่า
หนูชนโต๊ะใช่ไหมบอกสิหนูชนโต๊ะใช่ไหมอย่างนี้ค่ะ
เหมือนทำให้น้องแบบสับสนในเรื่องการพูดนะคะ
สงสารความรู้สึกหลานมากกว่าค่ะ
แล้วก็อยากให้เขาแบบดำเนินคดีให้เต็มที่อยากได้รับความเป็นธรรมอะค่ะ
ตอนแรก บ่บ่เชื่อว่าหลานถืกโตเพราะว่ามันฮ้อง
มันบอกว่ามันเพราะทุกวันมันสิอาบน้ำก่อนยาทุกมื้อเมื่อนั้นมันบ่อาบยาสิไปอาบมันก็ว่าให้หนูอาบก่อนแม่เด้อมันว่ามันเข้าไปปุ๊บ มันไปเหี่ยว มันก็ห้องเสียงดัง
เขาไปเบิ่งเคยเอิ้นเขาแต่อีหลาอีหลาเนาะอีหลาเป็นหยังลูกบอกแม่แม่ หนูเหี่ยวบ่ออกหนูเจ็บ มันก็เอากางเกงในมาเบิ่ง
เบิ่งที่ละแม่มีแต่เลือดเลย แต่มันบ่บอก มันบ่บอกว่าเขาเฮ็ดมานะพอไปโรงพยาบาลมันจังบอก
เราได้ตกลงกันแล้วใช่ไหมคะว่าจะย้ายโรงเรียนให้หลาน
บ่ให้อยู่แล้ว เพราะว่าครูเขาบ่ค่อยรับผิดชอบพอมีเรื่องเกิดขึ้นเขาก็สิปัดปัดปัดออก
ถ้าฟังจากที่คุณอาเล่าให้ฟังแล้วเนี่ย ค่ะ
อยากจะรู้จริงครูคนไหนที่ไปหาเด็กแล้วก็หนูชนโต๊ะใช่ไหมหนูชนโต๊ะใช่ไหม
คือมันไม่ใช่หน้าที่ของครูแล้วที่จะไปคาดคันเด็กตอนนี้ ค่ะ
เพราะว่าผู้ปกครองเขาแจ้งความแล้วมีผลการตรวจจากโรงพยาบาลมา
จากนี้ไปคนที่จะคุยกับเด็กคือสหวิชาชีพ ใช่ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ที่เขาเกี่ยวข้องที่เขามีประสบการณ์
ที่เขารู้ว่าจะต้องคุยกับเด็กแบบไหนเด็กถึงจะสบายใจแล้วก็ให้ข้อมูลออกมาได้
ใช่ค่ะซึ่งทางจิตแพทย์ที่ได้คุยกับเด็กที่เป็นเด็กผู้หญิงผู้เสียหายปสองเนี่ยนะ
คือจิตแพทย์เขาคุยแล้วด้วยจนเด็กเขาบอกกับคุณหมอว่า
เออเขาถูกรุ่นพี่ปสามข่มขืนจริงอย่างนี้
แต่ไม่ใช่ว่าครูจะแบบจะกลัวเสียชื่อเสียงของโรงเรียนแล้วก็ไปแบบอ่า
ชนโต๊ะใช่ไหมชนโต๊ะใช่ไหมอย่างนี้มันไม่ใช่ไง
จริงไม่จริงก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าคุณจะไปคาดคันเด็กอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
ซึ่งอาบอกว่าวันนี้เนี่ยนะหลานสาวก็ยังให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมไม่ได้มากนัก
เพราะพอมาวันนี้เนี่ยหลานบอกว่ากลัวแล้วก็อาย
ซึ่งตอนนี้คงต้องรอให้จิตใจของหลานสาวดีขึ้นนะครับ
แต่ว่าเรื่องของการเรียนหนังสือปรึกษากันในครอบครัวแล้ว
เดี๋ยวย้ายโรงเรียนแน่จะไปเรียนโรงเรียนอื่นแล้วแทนนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ไม่เชื่อถือระบบการดูแลนักเรียนของโรงเรียนแห่งนี้แล้ว

ข้อมูลการสอบสวนของตำรวจสพแนงมุด
ตามคำให้การของเด็กหญิงชั้นปสองบอกว่า
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมวันเปิดเทอมวันแรก
โดยน้องบอกว่าระหว่างที่กำลังไปเข้าห้องน้ำนะครับ
มีเด็กชายรุ่นพี่ปสามจำนวนสามคนนะครับ
ซึ่งถูกครูใช้ให้มาตักน้ำไปให้ครู
แล้วก็มาเห็นว่าเด็กหญิงปสองผู้เสียหายเนี่ย
มาเข้าห้องน้ำพอดีนะครับ
เด็กชายคนที่ตัวใหญ่ที่สุด ก็ผลักประตูห้องน้ำเข้าไป
แล้วก็ก่อเหตุข่มขืนกระทำชำราวเด็กหญิงปสองรุ่นน้อง
ส่วนรุ่นพี่ปสามอีกสองคนที่มาด้วยกันแล้วก็อยู่ในเหตุการณ์
เดินนำน้ำกลับไปที่ห้องเรียนเอาไปให้ครู
โดยไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
หลังจากที่สองคนนี้เอาน้ำไปให้ครู
หลังจากนั้นเด็กหญิงชั้นปสองถูกกระทำชำราวแล้ว
ก็วิ่งหนีออกมาจากห้องน้ำด้วยความหวาดกลัวนะฮะ
อันนี้เป็นตามคำบอกเล่าของเด็กนะ
เราก็ทำเป็นกราฟิกจำลองเหตุการณ์ให้ท่านเห็น
ผู้สื่อข่าวของเราเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับ
ไปดูสภาพห้องน้ำจุดเกิดเหตุ

ลักษณะเป็นห้องน้ำหลายห้องติดกัน
หลังจากมีเหตุการณ์เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ทางผอโรงเรียนแล้วก็ครูประจำชั้น
ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงถึงเรื่องนี้นะครับ
อย่างไรก็ตามทางผู้มนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

นางพานิชาอินช้างบอกว่า
นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
สั่งตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
แล้วก็ลงพื้นที่ไปหาข้อมูลจากเด็กนักเรียนชายทั้งสามคนแล้ว
รวมทั้งเด็กหญิงผู้เสียหายด้วย
แล้วก็ไปสอบถามจากพอโรงเรียนแล้วก็ครูประจำชั้นด้วย
สำหรับนักเรียนหญิงนั้น ทาง กระทรวงศึกษาธิการจะเยียวยาเรื่องของสภาพจิตใจให้ดี
ที่สุดขณะนี้ผู้ปกครองประสงค์จะย้าย
ส่วนเด็กผู้ชายทั้งสามคนยังเรียนอยู่ที่โรงเรียนตามปกติ
จากการสอบถามเด็กนักเรียนชายทั้งสามคน

เพราะฉะนั้นจึงเป็นหน้าที่ของสหวิชาชีพ

ในการที่จะไปตรวจสอบต่อว่า

ว่าเด็กชายชั้นป๓ทั้งสามคนเนี่ย

คาดว่าจะมีข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น
สอบข้อเท็จจริงนั้นคือในเรื่องของการบริหารจัดการว่า

ฝ่ายลูกผู้ชายนะคะก็ได้คุยได้คุยลูก

ชีพเฉพาะทางนะคะว่าเด็กวัยขนาดนี้มีความเป็นไปได้แค่ไหนอย่างไร
สำหรับลูกนักเรียนอายุเก้าขวบลูกผู้ชาย
ก็ขอเวลาสักระยะหนึ่งนะคะให้คณะทำงานได้ทำงาน
โดยเร็วที่สุด สาม วัน ห้า วันนี้น่าจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากขึ้น
ตอนนี้ก็มีเด็กผู้ชายป๓ สามคนนะคะ
ที่ตอนนี้ถูกกล่าวหาในการร่วมกันก่อเหตุ
คือเป็นลักษณะที่ว่าน้องผู้หญิงป๒ที่เป็นผู้เสียหาย
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าว่าเด็กผู้ชายปสามตัวใหญ่สุดเป็นคนผลักเข้าไป
ในห้องน้ำนะคะคนนี้ก็เลยเป็นคนที่ถูกกล่าวหาก่อนคนแรก
แต่คนนี้เขาปฏิเสธว่าเขาไม่ได้ทำแล้วเขาก็ซัดทอด
ไปที่เพื่อนที่เป็นอยู่ป๓ด้วยกันอีกสองคน
ว่าอีกสองคนนี้ร่วมทำด้วยก็เลยกลายเป็นตอนนี้สามคนใช่ไหมคะ
แต่สามคนนี้เขาปฏิเสธกันหมดเลยทุกคน
ก็เลยมีการเชิญผู้ปกครองของเด็กปสามทั้งสามคนเนี่ยค่ะ
มาสอบปากคำ ตอนนี้ตำรวจเขาบอกว่าเด็กผู้ชายทั้งสามคน
ที่ถูกกล่าวหาเนี่ยนะคะก็ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
บางคนพ่อแม่แยกทางกัน บางคนพ่อแม่ก็ไปทำงานต่างถิ่นต่างพื้นที่ อืม
ก็ค่อนข้างจะไม่ได้อยู่กับครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ
เด็กทุกคนก็ยังคงให้การปฏิเสธ
ตอนนี้ก็เลยต้องนำหลักฐานในที่เกิดเหตุนะคะ
เสื้อผ้าของน้องผู้หญิงป๒ที่เป็นผู้เสียหาย
เสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุเนี่ยเอาไปตรวจ
เดี๋ยวคาดว่าจะรู้ผลตรวจอีกหนึ่งเดือนนะคะ
ครับอืมคือเรื่องนี้มันมีหลายมิตินะค่ะ
ในมุมของความรู้สึกเนี่ยผมเชื่อว่าท่านที่ได้ยินข่าว
ก็ต้องรู้สึกเหมือนกันว่าโอ้ไม่น่าเชื่อ
เด็กป๓ข่มขืนป๒อันนี้ไม่ใช่หมายความว่าไม่ได้เชื่อน้องเด็กป๒นะ
มันเป็นเหตุการณ์ที่แบบโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
เพราะยังเด็กมากนะน้องผู้หญิงผู้เสียหายเนี่ยแปดขวบอยู่ป๒
ดังนั้นรุ่นพี่ปสามก็เก้าขวบสิบขวบอะไรแบบนี้
เด็กผู้ชายเก้าขวบอันนี้ทางต้องเป็นเรื่องของทางสรีระแล้ว
ว่าในหลักทางสรีระแล้วเนี่ยเด็กชายวัยเก้าขวบเนี่ย
สามารถที่จะข่มขืนเด็กหญิงหรือว่าจะเป็นผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้มันจะได้ไหม

หรืออาจจะไม่ได้ถึงขั้นข่มขืนเหมือนที่ผู้ชายไปข่มขืนผู้หญิง
แต่มันมีลักษณะท่วงท่าท่าทางที่ส่อว่ามีการกระทำแบบนี้เกิดขึ้นหรือเปล่า
แล้วก็สถานที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะคือห้องน้ำในโรงเรียนอีกแล้วนะคะ
เป็นลักษณะของห้องน้ำที่อยู่ไกลจากตัวอาคารเรียนอะไรแบบนี้
แล้วก็เป็นจุดสุ่มเสี่ยงเหตุการณ์แบบนี้มันหลายครั้งนะที่เราเล่าข่าวไป

การออกแบบวางห้องน้ำแบบนี้อาคารเรียนแบบนี้แน่นอนว่าสร้างกันมานานหลายสิบปี
แต่ณปัจจุบันนี้มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายครั้งหลายหนทุกโรงเรียนก็ต้องไปแก้ไขแล้วนะ